เจตนาที่ตั้งนี่ก็คือว่าให้เป็นก้าวแรก
รัฐบาลเองหรือกลุ่มอำนาจปัจจุบันเองก็มีความขัดแย้งกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งหรือทั้งสองกลุ่ม
ไม่ใช่ลอยตัวออกว่าเอาพวกคุณปรองดองกันนะผม จะดูแล้วผมจะคืนอำนาจให้ ฉันอยู่กลาง อ่า
คุณก็ควรจะต้องปรองดองกับทั้งสองฝ่ายสามฝ่ายด้วย
ถ้ามันได้มาคุยกันเปิดอกกันแล้วก็คิดถึงประเทศชาติเป็นหลักเนี่ยมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุด